ยอดผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในประเทศไทย

และนอกจากนี้ยอดผู้เสียชีวิตสูงกว่าหนึ่งร้อยศพ
คุณผู้ชมจะต้องระมัดระวังตัวเองให้มากนะ
ใช่ค่ะต้องดูแลตัวเองหนักเลยนะคะคุณผู้ชม
แล้วเมื่อเวลาแปดนาฬิกาที่ผ่านมานี่มีใคร จองวัคซีน

ใช่ค่ะที่เขาเปิดให้จองเห็นว่าพอเปิดมาปุ๊บนี่เต็มแล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องฮะคนส่งมาตอนนี้เป็นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งแล้วนะ

ต่อเนื่องกันกับอัปเดตตัวเลขนะฮะตอนนี้ย้ำอีกทีหนึ่ง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย
เสียชีวิตหนึ่งร้อยหนึ่งศพด้วยกัน
ปรากฏอยู่บนหน้าจอตอน นี้นะคะ ตัวเลข ผู้ติดเชื้อล่าสุดวันนี้ค่ะ อืม ฮะ ครับ
ส่งมาบอกกันหน่อย๑ล้านโดสเนี่ยเรามองภาพเนี่ยโอ้โหเยอะมาก
แต่เวลาที่จองหมดเนี่ยหนึ่งชั่วโมงหนึ่งล้านโดส
เพราะว่าล็อตแรกเขาให้สักประมาณสี่หมื่นคน
หมื่นคนอันนี้เฉพาะกรุงเทพปริมณฑลสี่จังหวัดภาคใต้
วันนี้เป็นวันแรกครับที่ทางราชวิทยาลัยจุฬาพร
ได้เปิดให้ประชาชนทั่วไปที่อายุสิบแปดปีขึ้นไป
อยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดแล้วก็เข้มงวดสิบจังหวัด
ล็อตแรกที่เปิดเนี่ยก็คือ สี่หมื่น คนนะฮะที่จะไปจองเนี่ย
ขึ้นเว็บไซต์แบบนี้เต็มจำนวนเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมครับ หมด
ที่เขาได้ชี้แจงเอาไว้ถ้าเกิดสองเข็มก็ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ บาท
เขาก็ให้ลงทั้งแอปพลิเคชันทั้งเรื่องของเว็บไซต์ของราชวิทยาลัยจุฬาพรนะฮะ
ยังไม่ถึงแปดโมงดีคุณดาว คนโอ้โหตื่นมาโซเชียลมีแต่เรื่องนี้ฮะ
คือมันเต็มนะฮะเข้าไม่ได้บางคนเข้าไม่ได้เว็บเออเลอร์บ้างอะไรบ้าง
บางคนเข้าไปก็ขึ้นว่าเต็มแล้วคนก็งงว่าเอ้าไอ้ยอดที่มันเต็มมันมาจากไหนอะ
คนตื่นมาแต่เช้าก็จะมาจองพร้อมกันเนี่ย มันก็มีความเป็นไปได้
มันเต็มเร็วแท้เขาว่าอย่างนั้นนะฮะเพราะว่ายังไม่ทันถึงเวลาจองไม่ใช่เหรอ
เข้าอีกทีก็เต็มนะฮะกรอกคำนำหน้าไม่ได้บ้างอะไรบ้างนะ
เลือกคำนำหน้าชื่อไม่ได้ทำให้กดต่อไม่ได้เปิดเว็บ

ก็เลยทำให้กดขั้นตอนต่อไปไม่ได้

ซึ่งเดี๋ยวคงจะต้องรอ
ถ้ามันเต็มจริงนะฮะก็คงต้องรอล็อตต่อไป

ทุกคนต้องการวัคซีนทางเลือกมากเหลือเกิน